ที่
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าถือเป็นเกียรติสำหรับประเทศไทยนะคะในรอบ สามสิบห้า ปีที่ได้มีโอกาสร่วมรับเสด็จสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะคะซึ่งช่วงเย็นนี้ค่ะ
โดยติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมได้จากคุณณัฐชากิจโมก ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนามสุพัชราไสยค่ะ

ความกรุณาว่าตอนนี้นะครับ
ขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในสนามกีฬาสุพัชลาใสแล้ว
โดยเบื้องหลังของดิฉันจะสังเกตได้ว่า
มีคริสตศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมงานในครั้งนี้
โดยคาดว่าจะมีมากถึง ห้าหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะ
โดยนอกจากชาวไทยแล้วยังมีชาวต่างชาติ
เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อรับเสด็จด้วย
ดิฉันมีโอกาสได้คุยกับชาวฝรั่งเศสที่เดินทางมารับเสด็จ
เธอบอกว่าดีใจที่องค์เสด็จเยือนประเทศไทยพร้อมเล่าว่า
พิธีนี้เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่สำหรับชาวคริสต์
We we all come from China, and we are glad and exciting to see our Pope Francis. โดยหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงเย็นวันนี้
คือกิจกรรมร่วมเดินขบวนบนสะพานแห่งความรัก
ซึ่งนอกจากจะเป็นกิจกรรมที่คริสตชนจะทำร่วมกันแล้ว
กิจกรรมสะพานแห่งความรักยังสะท้อนความสัมพันธ์ทางการทูต

ซึ่งปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีการเสด็จเยือนไทย
ในปีนี้จึงมีความสำคัญและเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมมิตรภาพ
ระหว่างผู้คนศาสนาและส่งสารของอารยธรรมแห่งความรักสู่กัน
นอกจากกิจกรรมเดินบนสะพานแห่งความรักแล้ว
ทางผู้จัดงานยังได้ประพันธ์เพลงให้รักเป็นสะพาน
เพื่อต้อนรับการเสด็จเยือนของสมเด็จพระสันตะปาปาในครั้งนี้ด้วย
ส่วนบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลังจากที่สมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จพบนายกรัฐมนตรี
และคณะรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลแล้ว
พระองค์เสด็จเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชที่วัดราชบพิตร
โดยประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก
ทรงหารือกับประมุขฝ่ายสงฆ์ของไทย
ถึงการสร้างความร่วมมือกับชาวพุทธในประเทศไทย
เพื่อให้ความช่วยเหลือคนยากไร้และสิ่งแวดล้อม
และทรงยินดีที่ประเทศไทยเปิดกว้างในการเลือกนับถือศาสนา

หลังจากนั้นจะเสด็จกลับมาที่สนามสุพัชลาไสย
เพื่อขึ้นเป็นประธานในพิธีมิสซาต่อไป
นั่นเป็นบรรยากาศล่าสุดที่สนามสุพัชราศัย

ค่ะและคาดว่าจะมีคริสตศาสนิกชนไปร่วมงานครั้งนี้นะคะ
ช่วงเย็นวันนี้มากกว่า ห้าหมื่นคนเยอะมากเลยนะคะ